บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่อง

ปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

แม่นะไปคอยติดตามอ่านข่าวสารบ้านเมืองต่าง
มีข่าวอาชญากรรมเยอะแยะมากมายเลย
ใจไม่ดีกลัวมากทั้งป้นจี้ฆ่าข่มขืนทำร้ายร่าง

แล้วก็ยื้อฉุดกระชากลากถูกัน
สุดท้ายโดนทำร้ายแบบเจ็บหนักเลย

แต่ถ้าเกิดมันหวังเอาแบบข่มขืนด้วยอย่างนี้

จริงข่าวเยอะแยะเลย

เอาเป็นว่าอย่าพูดถึงเรื่องในซอยเปลี่ยวเลย
ยังโดนโจรมาคุกคามแล้วมาทำร้ายร่างกายเรา
โอ้โหน่ากลัวแม่
อุ๊ยแล้วผู้หญิงบอบบางอย่างเราล่ะ

สวยใสแบบนี้จะเอาอะไรไปสู้กับโจรได้

บางทีเนี่ยเราก็จำเป็นที่ต้องอยู่แบบว่าในที่ที่เป็นจุดเสี่ยง

แล้วคุณแม่บ้านบางคนก็จำเป็นเหมือนกันอย่างต้องกลับดึก

ดึกอย่างนี้ไม่มีผู้คน
เดินเข้าไปหัวใจมันหล่น
จะคอยกังวลอยู่อย่างนี้

กลัวอย่างที่คุณแม่บอกคือกลัวแล้วผู้หญิงบอก
บางอย่างเราเนี่ยนะโอ้โหตายแล้ว
ถ้าเกิดว่าสามารถป้องกันตัวจากเราอาชญากรได้มันก็จะดีใช่ไหม
ในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับคุณแม่บ้านที่กำลังดูอยู่ห้ามปิดช่องไปไหนเลย

เปิดบ้านต้อนรับพันเอกหญิงกนกวรรณศรีชัยยะ
ทหารหญิงแกร่งที่เป็นทั้งหน่วยอารักขาบุคคลสำคัญ
และเป็นทั้งครูฝึกสอนวิชาป้องกันตัว
ให้กับเหล่าทหารและตำรวจ
วันนี้คุณแม่บ้านที่อยากรู้ว่าจะป้องกันตัวจากเหตุร้ายยังไง

ไปพูดคุยกับหญิงแกร่งคนนี้กันเลย
ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ

เป็นครูฝึกด้านวิชาต่อสู้ป้องกันตัว นะคะในหลักสูตรการอารักษาบุคคลสำคัญ
นี่ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าคุณครูตุ่นนี่ฝึกทั้งทหารทั้งตำรวจนะคะและยังทำหน้าที่อารักขาความปลอดภัยให้กับบุคคลสำคัญด้วย
ครูตุ๋นเป็นผู้หญิงแบบนี้แล้วสอนผู้ชายตัวใหญ่อย่างนี้นะคะครูตุ๋นสอนอะไรยังไงที่ไหนบ้างคะ
ก็จริงสอนที่หน่วยงานเรานะคะเพราะว่าภารกิจเราก็คืออารักษาบุคคลสำคัญ
แล้วก็สอนคือนอกจากสอนทหารในหน่วยเราเองแล้วก็ยังสอนในหน่วย ข้างเคียงที่เขามาร้องขอก็จะเป็นทหารบกเรืออากาศ
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตัวนิดเดียวแล้วเขาเชื่อฟังเราเหรอฮะ ก็
คือเราวิชาพวกนี้มันก็ต้องใช้เทคนิคนะคะเพราะฉะนั้น ใช้ใช้เทคนิคการใช้แรงการใช้กำลัง
ทีนี้คนร้ายมันส่วนมากมันจะต้องเป็นคนที่เหนือกว่าเราใช่ไหมไม่งั้นมันก็ไม่งั้นเราก็ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรก็ได้ถ้ามันตัวเล็กกว่าเรา

ไอคีโดหรือว่าศาสตร์อย่างอื่นด้วยที่
เอาเลือกเอามาใช้เพื่อ ยูโดอะไรอย่างนี้ไหมคะ

ครูมีลูกไหมถามจริง ไม่มี
นี่ไงผู้ชายที่ไหนจะกล้าเข้าใกล้อะ
จี้สกัดจุกปอปอปอปอมาแล้วขืนทำอะไร
เราก็จะต้องมีเอาไว้เพราะว่าแม่ก็กำลังถดถอยลงแก่ลงเรื่อย
คนเริ่มจะหมั่นไส้แม่เยอะอยู่

นั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม

อย่างคนสูงอายุนี่ส่วนมากจะร่ำรวย

รวย แต่แม่ผู้สูงอายุสามารถจะร่ำรวยโอเค ถูก

คือเราพูดถึงคนคนชะลานะคะ

แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องเทคนิคการใช้กำลัง
อย่างมวยนี่เราก็จะรู้ว่าเขาจะเป็นพวกต่อย
ถ้ามวยไทยก็มีเตะเข่าศอกอะไรพวกนั้น

แล้วก็เทควันโดก็จะด้านทุ่ม

ประยุกต์มารู้เพื่อเป็นแบบว่า

ตัวการเอาตัวรอดจากภัยต่างได้

อยู่ดีมันมีภัยอะไรเข้ามาเราไม่มีอุปกรณ์อะไรอย่างนี้

ไม่ต้องมีอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเลยใช่ไหมคะ ได้ค่ะ

ถ้าเป็นของอุปกรณ์ที่ว่านะ

แม่คะอย่าค่ะ

มันก็เป็นของแข็งมันก็เป็นตัวช่วยนะคะ

แล้วมันก็จะไม่ได้เป็นดาบสองคม

แวบแรกเรามองก่อนเลยกว่ามาว่า

เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาโชว์มือ

เขาเปิดเผยแต่ว่าไม่มี
แบบว่า แน่นอน คือมือนี่ คือมือมันจะอันตรายที่สุดเพราะว่าเขา
อาจจะไปหยิบอาวุธอะไรมาได้
ถ้าเขาล้วงกระเป๋าเราก็ไม่เห็นมือแล้วใช่ไหม

เพราะว่าถ้าถึงยังไงถ้าเขายังไม่ได้ทำอะไรขึ้นมาก็ไม่ใช่คนร้าย

จุดเสี่ยงนี่ก็เอาตีเป็นว่าเรามองไม่เห็นดีกว่า

และถ้าคุณไปที่มุมมืดมุมตึกด้านหลังเรามองไม่เห็นก็ระวังไว้

รถแวนรถตู้ในรถเราก็ไม่เห็นว่ามีอาวุธหรือเปล่า

แล้วถ้าสมมุติเราไม่เห็นมือเขาสิ่งแรกที่เราจะทำคืออะไร?

สมมุติเรากำลังจะเดินปะทะกันเราสามารถเดินหันหลังได้เลยหรือว่าเราควรจะเดินถอยหลัง
ไม่เราให้ให้ Moonwalk เหรอ ให้มันห่างห่างจากเขาเอาอย่างน้อยๆอย่าอย่าให้เกินหนึ่งหนึ่งเอื้อมหนึ่งช่วงแขน
เพราะว่าหนึ่งช่วงแขนนี้เขาจะทำอะไรเราได้โดยที่
ยะทำการที่แบบว่าบุกประชิดเราได้
ถ้างั้นขอเตือนคนที่เดินตามทางที่เปลี่ยวแล้วก้มโทรศัพท์บางทีเงยมามันเลิน

จะบอกว่ามันจะต้องคอยระวังตัวไว้

มองตลอดเลยนะเวลาออกจากบ้านหนูก็แบบ

แล้วมองอะไรบ้างคะคือควรจะมองไอ้ที่มันอันตรายกับมองที่ปลอดภัย

เนี่ยฮะเราก็หาคนปกป้องเราอะ

ใช่แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงนะคะเราจำเป็นที่ต้องไปสถานที่ที่มันเสี่ยงเหล่านั้นจริง
การรู้จักศิลปะป้องกันตัวไว้นะคะถือว่าเป็นการเอาตัวรอดไว้นะจากพวกโจรผู้ร้ายใช่ไหมคะครู

และสอนวิธีการเอาตัวรอดจากสถานที่ต่างๆนะคะให้คุณแม่บ้านมีติดตัวไว้เนาะใช่ไหม
ถ้างั้นตอนนี้เราพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาป้องกันตัวกันเฮ้